มีเหตุการณ์อุกอาจที่ฉะเชิงเซาห้าทุ่มเมื่อวันที่สิบเก้าพฤศจิกาที่ผ่านมาคุณผู้ชม
มีพ่อค้าขายน้ำกระท่อมคนหนึ่งอายุแค่ยี่สิบปีนะ
ก็เปิดท้ายขายน้ำกระท่อมอยู่ มีวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์กันมา ค่ะ เออ
กระหน่ำยิงเขาอะแต่มีคนโดนลูกหลงด้วยฮะ
นี่มาทางนี้แล้วลามมาหน้าวัดเมืองแล้ว เออหน้าวัดเมือง อย่างอย่างมอไซค์มอไซค์จอดอยู่เนี่ยมันยังไม่ขึ้นรถมันมันอยู่ใช่

คือเขาเนี่ยได้ยินเสียงปืนก่อนนะดังสนั่นเลยกว่าสิบนัดอะ
หลังจากนั้นเนี่ยเขามาเห็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
กว่าสิบคนมาขึ้นมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ริมถนนบริเวณเขื่อนริมน้ำ
ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองฉะเชิงเซาแล้วก็ขี่หลบหนีไปครับ
นี่คือห้าทุ่มของสิบเก้าพฤศจิกายน มาดูกล้องวงจรปิดตอนเกิดเหตุกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม
ทีมข่าวเราได้มาหลายมุมเลยฮะ ค่ะ
เห็นไอ้รถนี่ไหมไฟ แวบแล้ว เปิด ขาเปิด ท้ายนั่นน่ะ เอารถ คันนี้ อะเปิดท้าย
นั่นคือรถของนายนาธีภูผาครับอายุ ยี่สิบ ปีเขาก็เปิดท้ายขายน้ำกระท่อมอยู่ริมถนน ค่ะ
ก็มีกลุ่มเพื่อนสักห้าหกคนนั่งพูดคุยกันนะ
จากนั้นกลุ่มผู้ก่อเหตุครับมีทั้งชายทั้งหญิง
คนซ้อนชื่อนายอาร์ตนายอาร์ตนี่แหละเป็นคนเปิดฉาก
ยิงปืนใส่กลุ่มของนาทีก่อนหนึ่งนัด
หลังจากนั้นก็กระโดดลงจากรถครับ

เพื่อนของนายนาธีที่ล้มลงตอนวิ่งหนีเนี่ยโอ้โหกระทืบจนหนำใจเลยนะนี่ค่ะ

เล็งเข้าหัวสี่นัดด้วยแต่กระสุนไม่ออกครับ โอ้โห

เป็นคนซ้อนมอเตอร์ไซค์แล้วยิงใส่นาทีใช่ไหม
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยคือในไอซ์นะ
ในไอซ์ทิ้งรถแล้วก็ถือมีดตามมามาไล่ฟันนาทีอีกอะ
จนนาทีเจ็บอะค่ะโดนฟันที่แขนซ้าย
แล้วหลังจากนั้นไอซ์คนขี่อาร์ตคนซ้อนหนีไปค่ะ
เหตุการณ์นี้นอกจากนาทีที่โดนไปแล้ว

เขาไม่รู้อีโน่อีเหน่เขาโดนลูกหลง
คิดดูสิมายืนซื้อเครปแถวนั้นน่ะ
อายุแค่สิบหกเองน้องนัทพลนะคะโดนไปด้วย
แล้วเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเอาตัวน้องนัทพลคนที่โดนลูกหลง
ไปรักษาที่โรงพยาบาลพุทธโสธรก็อยู่ตรงนั้นนั่นแหละ
นี่ดูสิรอยแผลที่หัวน้องเนี่ยนะคะ
แบบถากไปเนอะ ใช่หลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะ
ตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซาก็ไปตรวจสอบ
เจอเป็นปลอกกระสุนตกอยู่สามปลอก
ส่วนมือปืนมือปืนคนซ้อนมอเตอร์ไซค
คือในอาร์ตนายนัทพลหลักมั่นอายุยี่สิบหกปีเนี่ย
ตำรวจบอกว่าคนนี้กำลังตามตัวอยู่นะ
ไปถามคนเจ็บนายนาธี
นายนาธีบอกว่าผมอะปกติก็ขายน้ำกระท่อมเนี่ย

ผมไม่ได้เคยมีเรื่องอะไรกับทั้งไอซ์แล้วก็อาร์ตมาก่อนเลย
แต่เมื่อสามวันก่อนจะมาเกิดเรื่องนี้
ผมมาขอให้กลุ่มนั้นเขาช่วยขยับรถหน่อย
เพราะว่าเขามาจอดบังร้านผม
แต่ว่าฝั่งอาร์ตที่เป็นคนซ้อนมอเตอร์ไซค์แล้วก็เป็นมือปืน

ผมเลยไม่รู้ไงว่าเอ๊ะมันเรื่องนี้หรือเปล่า

แล้วเขาก็มาก่อเหตุมากราดยิงตั้งใจแหละ
ผมว่าเขาตั้งใจจะเอาผมให้ตาย
ครับส่วนแม่ของนายนัทพลอายุสิบหกปี
ที่ถูกลุกหลงเล่าบอกว่า
ลูกชายแค่ไปซื้อเครป แต่ถูกวัยรุ่นกลุ่มนี้เข้าใจผิด ค่ะ

เอาขวดเบียนมาตีหัวมาปลาใส่หัวด้วย
ลูกต้องก้มกราบเท้าขอชีวิต
บอกว่าแม่ทำแบบนี้ก็ยังถูกทำร้ายอีกนะ
ตอนนี้ลูกชายมีแผลตามร่างกายแล้วปวดหัวมากเลย
ว่าจะมีเลือดข้างในสมองหรือเปล่า
แต่ยืนยันนะจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด

สามารถจับตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้วบางราย
แล้วอยู่ระหว่างขยายผลจับกลุ่มผู้ร่วมก่อเหตุที่เหลือครับ